ษสูตรใหม่ไม่ง้อแดดไม่กลัวฝนไม่สนเวลา

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ค่ะ

วันจันทร์เนอะวันจันทร์เมื่อวานไปเที่ยวไหนกันมาก็
บอกเข้ามาทางไลน์นะฮะ

ขับรถไปตั้งแต่กรุงเทพไปถึงหาดปึกเตียนแล้วคน
คนน้อยเพราะว่าไปเรียบหาดชายทะเล
แต่ขากลับคนแน่นมากเหมือนเทศกาลเลย

เออก็ใช่พอกลับไงค่ะกลับไงออกมาจากปึกเตียแล้วมาออกเพชรเกษม

โอ้ยพี่สี่สี่โมงเย็นถึงกรุงเทพสองทุ่มรถติดแล้ว ฝนตก รถแบบ ก็เหมือนธรรมดา เมื่อ
ติดอะตรงก่อนเขาย้อยอะตีติดติดติดติด รถมารวมกัน

นะครับเดี๋ยวคุณ ไปเที่ยวไหนกันเงี้ยเหรอใส่หน้ากากกระเป๋า
ไหนกันมามีอะไรยังไงอยากจะ บอกไหม ขอเป็นเรื่อง บอกได้ไหมคะ

เผื่อบางคนเขาไปกับกิ๊กไงเดี๋ยวกลัวโดนจับได้
แม้นี่จะคิดลึกซึ้งไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ

คุณชีวิตพวกคุณเป็นยังไงบ้าง

หวังว่าจะจบอุทยานส่งหนังสือเตือน
รายการผีชื่อดังออกกฎเหล็กนะฮะ
จากกรณีที่มีชาวยุธยาเนี่ยออกมาพูดถึงประเด็นรายการผี

ได้มาในพื้นที่วัดแล้วก็นำเสนอข้อมูลที่ฟังแล้ว
ผิดไปจากประวัติศาสตร์นะฮะ
จนสุดท้ายแล้วทำให้เกิดความสับสนต่อหลายคนเนี่ยนะครับ
โดยบอกว่าพบแม่ลูกที่ตาย
เนี่ยนะฮะเพราะถูกใจดีที่พม่านั้นยิงปืนหัก
จนกระทั่งลงมาทับแม่ลูกคู่นี้ตาย
ต่อมานะครับมีคนนำเอาน้ำแดงขนมของเล่นเนี่ย

อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกนะเอาเป็นของคุณกิจสดา

ได้แจ้งความคืบหน้านะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้

ทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา นะครับ
หน่วยงานภายใต้ของกรมศิลปากร
ส่งหนังสือราชการไปยังรายการนั้น
เพื่อเป็นการเตือนสองฉบับเรียบร้อยนะครับ

ที่เรียกว่าโทรมาอธิบายด้วยตัวเองด้วยเกรงใจท่านมากเลย
เนื้อหาสาระสำคัญก็คือเตือนสิ่งที่เคยมาถ่าย
โดยภาระการขัดกับระเบียบ
และต่อไปนี้นะครับก่อนมาถ่ายต้องขออนุญาตก่อน
หากไม่จะเป็นการผิดพรบโบราณสถาน

ซึ่งทางอุทยานเองจะดูแลสถานที่ภายใต้กรอบข้อกฎหมาย
สำหรับเรื่องของความเชื่อ
การนำสิ่งของไปสักการะทางนี้จะไม่ขัด
แต่จะจัดสถานที่วางสิ่งของต่างให้เป็นระเบียบ
ไม่ส่งผลเสียต่อโบราณสถาน
เพราะมีประชาชนร้องทุกข์จำนวนมากนะครับ
ทั้งปัญหาที่เคยเจอปัญหาที่คนใกล้ตัวเจอ
หรือแม้แต่ประเด็นในจังหวัดอื่นนะฮะ
ที่รายการนั้นไปสร้างเอาไว้
หลายวันที่ผ่านมาสังคมตื่น
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวต่อการกระทำที่ไม่ถูกต้องของกลุ่มคนบางกลุ่ม
จนสำนักข่าวรายการต่างเนี่ยนำไปเสนอข่าววิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก
ประชาชนเอ่ยเยาวชนเอ่ยจำนวนมหาศาล
ที่เข้ามาร่วมดูการปกป้องโบราณสถานเนี่ยนะฮะ
แล้วก็องค์ความรู้ผ่านการวิพากษ์วิจารณ์
แบ่งปันข้อมูลชี้แจงสิ่งที่ถูกผิดกันเยอะมาก
เนี่ยนะครับคือตนว่าสังคมเราไม่สิ้นหวังนะ
หวังว่านี่จะเป็นโพสต์เกี่ยวกับอะไรแบบนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเหนื่อยมาก

ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันดูแลปกป้องอายุทยานะครับ
ก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับว่า
เป็นที่วัดกุดีดาวนะฮะวัดกุดีดาวที่อายุทยา

ก็ก่อนหน้านี้มีรายการผีไปถ่าย
แล้วก็ไปบอกว่าเจดีเนี่ยหักลงมาแล้วก็ไปทับแม่ลูก
ในช่วงนั้นเนี่ยบอกว่าพม่าเนี่ยยิงปืนใหญ่ใส่

ปรากฏว่าทางคนอายุทยาเอ่ย
หรือว่าแม้กระทั่งทาง คนที่เขาเป็นนักโบราณคดีเนี่ย
เขาบอกว่าการที่มาดูแบบนี้แล้วก็พูดแบบนี้

เขาบอกตอนนั้นเนี่ยนะฮะเจดีเนี่ยหักมาเนี่ยไม่ถึงร้อยประมาณร้อยปี

หักลงมาไม่ได้ไม่ได้โดนปืนใหญ่

กรุงศรียุธยาที่โดนที่ตอนนั้นคือ สองพันสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยปีก่อน

ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ายุคนั้นเนี่ยคือตอนนี้พม่ายึดเอาไว้
ยึดอยุธยายึดเอาเนี้ยไว้ยึดอยุธยาไว้แล้วก็จะมายิงได้ไง
จะยิงเข้ามาในเกาะเมือง

หนึ่งในนั้นก็คือวัดที่ที่อยู่ตรงข้ามวังเลย

เขาก็บอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ได้มีเรื่องดังกล่าวนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าไม่แล้วก็ไม่ได้สร้างในสมัยเจ้าเอกทัศน์

ทราบมาก่อนหน้านั้นแต่ว่าคนที่ไปถ่ายเนี่ยที่ไปดู
บอกว่าสร้างในพระเจ้าเอกทัศน์ซึ่งจริงแล้ว เป็นกษัตริย์องค์สุดท้าย
จริงเรื่องประวัติศาสตร์นี้ต้องแบบว่าศึกษาไว้ให้ดีเนอะ
มันผิดเพี้ยนไม่ได้เพราะว่านี่มีนะรายการแบบนี้
บอกว่าวัดนี้เนี่ยมีแบบว่าหลวงปู่อะ
ซึ่งแบบเมื่อก่อนนี้เนี่ยเป็นนักเลงมาก่อน
เป็นเสือเป็นแบบว่าปล้นจี้

เพราะฉะนั้นก็ดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้จะไปป้นจี้ตอนอายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้าไหมอะใช่ไหมล่ะอืม
ถึงได้บอกว่ามันต้องศึกษาดี

แล้วเขาก็เลยโพสต์มาว่าจะขอโพสต์เป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหม
คนที่ผู้รู้ชาวยุธยาที่คุณหนุ่มอ่าน
เหรอ ที่คุณหนุ่มอ่านนี่คือ เขาเขาบอกว่า จะโพสต์เป็นครั้งสุดท้าย อะไรนะฮะ ใช่

หวังว่าต่อไปนี้คงไม่มีใครที่จะเข้าไปถ่ายทำรายการผี
หรือรายการอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไปบิดเบือนประวัติศาสตร์
คือเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็เหนื่อยมากในการต้องแบบมานั่งคอยแก้ประวัติศาสตร์ที่
เหมือนจากนี้ไปถ้าเกิดสมมุติจะไปเข้าไปถ่ายเนี่ย

คือทุกที่เราต้องขอเอกสารเพื่อไปถ่ายทำรายการแล้ว
อย่างเช่นเราเคยไปถ่ายวัดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพี่ม้าพูดว่าอะไรพี่เหมียวพูดว่าอะไรพี่หนุ่มพูดว่าอะไร
จบยังไงเปิดยังไงรวมถึงชุดที่ใส่ในการถ่ายทำด้วย
ดีจากนี้ไปต้องแนบไปพร้อมนะคะเพราะว่าจะได้แบบ
เพราะอย่างที่เราเคยไปถ่ายพอที่ช่วงหนึ่งที่มีซีเรียสมาก
ที่เกี่ยวกับคนที่แบบไปทำลายโบราณสถานไปกระโดดไปอะไรอย่างนี้
พอเราเข้าไปถ่ายฝรั่งทาง

เหมือนที่เราเคยไปถ่ายกับอาจารย์ลักษณ์หมอลักษณ์เบิกอรุณนะคะ
หรือแบบไปท้าหรือท้าประสบการณ์ที่แบบมีล่าผีอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้
ถูกค่ะบางทีเขาบอกว่ามันจะเป็นการบิดเบือน
แต่ทางหน่วยงานในอยุธยาหรือว่าคนที่บอกว่าเป็นกลุ่มรักอยุธยาก็ยังไม่ได้บอกว่าให้ทางรายการชี้แจงเขาขอชี้แจงของเขาเอง
เขาก็ออกมาชี้แจงเขาเองแล้วก็แบบพยายามแบบส่งหนังสือไปเตือนทางนู้นแล้ว
ก็มีหลายกลุ่มนะกลุ่มประวัติศาสตร์ที่ที่ที่ลงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อันหนึ่งก็ทำให้เรารู้เรื่องประวัติศาสตร์มากขึ้น ในช่วงนี้เลยเรื่องวัดกุฎีดาวเลยได้รู้เยอะเลย
ซึ่งวันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับนวิยาเรื่องนะใช่ไหมที่นุ่นวรนุษย์แสดง
อันนั้นอันนั้นก็ในยุคคนละยุคคนละยุค นั่นก็ยุคเสียกรุงครั้งที่สองเหมือนกัน เขาเรียกว่าอิง
คือคืออย่างนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ใช่แต่แต่งขึ้นมา
มีเรื่องเล่าอิงประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยว่ามี
นี่มีนี่มีคนเท่านี้มีอย่างเงี้ยคือแต่แต่งเข้ามาเอาตัวละครใส่เข้าไป ในใส่ในเรื่อง
ในยุคนั้นว่าตอนนั้นมีใครมาพม่ามาลบมาอะไรอย่างนี้
แล้วจะต้องมีคนมาคอยเฝ้าเนี่ยอันนี้มีจริง

มีตำนานเล่าว่ามีการฝังทรัพย์สมบัติเอาไว้
ส่วนมากเขาใช้ผู้ชายมากกว่า
แล้วก็แล้วก็บอกว่าอธิษฐานไว้ว่า
ให้คนที่มีบุญหรือคนที่เป็นผู้สร้างเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นระดับแบบพระมหากษัตริย

ผมเคยเมื่อก่อนเคยอ่านประวัตินะ

ของคนที่เป็นเจ้าของมาก่อนอะไรอย่างนี้

เพราะเมื่อก่อนตอนไปไปถ่ายรายการไปอะไรก็ไป

แล้วก็ไปไหว้พระที่แบบว่า

เราก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรกันขึ้นในกวนเรา

นางไปหยิบอะไรก็ไม่รู้ในวัดมา
ผลปรากฏว่านะต้องเอาไปคืนที่สถานทูตอินเดีย

เนี่ยอันนี้ก็อันตราย

จากกรณีของนางสุริพรอายุสามสิบแปดนะคะ
แล้วก็ครอบครัวของอำเภอพรมพิราม

เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
ไกล่เกลี่ยเจรจากับคู่กรณี
ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิดินสี่ไร่

ตนได้ไปซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่ง
ที่ร้านแห่งหนึ่งในอำเภอพรมพิราม
ในราคาประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาท

เหลือค้างชำระ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท

เป็นเงิน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท
ก่อนจะขาดส่งเงิน สิบหก งวด

ก็นำที่ดินเนี่ยไปขายให้บุคคลที่ สาม ในราคา

กรมบังคับคดีก็ออกหนังสือชี้แจงว่า

ผู้ซื้อต้องชำระค่าเช่าซื้อทรัพย์ครบถ้วนไอ้ยะ
และรับหนังสือโอนกรรมสิทธิ์ไปจากเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว
ตั้งแต่การยึดทรัพย์จนถึงการขายท่อตลาด
ทางนางสุริพรและครอบครัวก็ไม่ได้โต้แย้งการบังคับคดีแต่อย่างใด
เพียงแต่นางสุริพรและครอบครัวมีความประสงค์จะขอซื้อทรัพย์ดังกล่าวคืน

ทั้งนี้ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
กรมบังคับคดีก็พร้อมจะช่วยเหลือในการนัดหมาย

ก็คือหลุดมือไปแล้ว ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะ อืม
เพราะว่าก็เขาฟ้องแล้วก็หลุดมือไป

จะขอให้ช่วยหน่อยอยากได้คืน

แต่ที่นี่เป็นแบบว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวมากเลย

วันที่แปดมิถุนายนนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์
การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
หรือสบพนี่นะคะ
แถลงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ
พบว่ามีผู้ป่วยนะคะยืนยันเพิ่มเจ็ดราย
แล้วก็ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
กลับบ้านไปแล้วนะคะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย

ดังนั้นยอดก็ยังคงที่นะคะอยู่ที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะผู้ป่วยใหม่เจ็ดรายเนี่ยอยู่ในสถานกักกันของรัฐค่ะ
โดยเดินทางกลับมาจากปากีสถานสองราย
สหรัฐ สหรัฐอาหรับเอมิเรตสี่ราย

ก็สหรัฐอเมริกาหนึ่งราย
แล้วก็ไร้การติดเชื้อในประเทศ
ไม่มีนะคะสิบสี่วันติดต่อกันมาแล้วไม่มี
ไม่ทราบเราจะได้ดูระบำไก่ไหม ใกล้เข้ามาแล้วนะ
ไม่ลืม นะคะ เรามิลืมนะคะ ลูกผู้ชาย พูดคำไหนคำนั้น นะคะ สิ้นมิยอนี่ สิ้นมิยอนี้ถ้า ติดเชื้อ ใน ประเทศไม่มี
ตัดแล้วอย่าคืนคำนะคะ
ทำไมทำไมนะยังจำกันได้นะ
อ้าวก็อย่าอย่า อย่า อุตส่าห์เงียบ

ไม่พลอยไม่พลอยไม่พลอย

บอกว่าเนี่ยจากเรื่องดาวเรืองไงที่เขาเคยเล่นเป็นไอ้วัน

สิบสี่วันไปแล้วน่าจะมีอะไร sample คุณผู้ชมนิดนึงนะ
แบบเป็นให้คำมั่นสัญญานิดนึงว่าไปจริงอะไรอย่างนี้
ไปได้เดี๋ยวรอได้ ขอเป็นระบำลูกเจี๊ยบ

เดี๋ยวขอเชิญนิดนึงค่ะเชิญกล้องไลฟ์สดนิดนึง

เพราะว่าประเทศเราก็แบบว่าห่างว่างเว้นจากการติดเชื้อด้วยกันเอง
ซึ่งมีแต่เฉพาะคนที่มาจากต่างประเทศแล้วก็กักได้ด้วย เกินสิบสี่ดิ นี่เขาบอกสิบสี่วัน

เร็วกระตาก เบาใจได้วางใจไม่ได้นี่ไง
รักษาตัวนี่คือนอนเตียงอยู่เนี่ยคือแปดสิบแปดคน แปดคน
ทางด้านนายแพทย์ทวีสินเปิดเผยว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้ให้นโยบายว่าปัจจุบันสถานการณ์ตัวเลข
ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะในประเทศเราเนี่ยดีขึ้น
ดังนั้นตนจะทำหน้าที่แถลงข่าวที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์ไม่ทุกวันแล้วนะ
ขณะที่วันอังคารแล้วก็วันพฤหัส
ก็จะเป็นแพทย์หญิงพันประพายงตระกูล
เป็นผู้ช่วยโฆษกสบคที่จะทำหน้าที่แถลงข่าว

ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะดูตามสถานการณ์
หากไม่มีสถานการณ์สำคัญก็ให้ยกเว้นการแถลงข่าวไปนะคะ

ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่อาวุโสของจีน

จีนเนี่ยนะคะจะทำให้วัคซีนโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย
เป็นสินค้าสาธารณะของโลก
หลังจากวิจัยแล้วก็มีการทดลองทางคลินิก
ประสบความสำเร็จ

หวังจือกังรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์
แล้วก็เทคโนโลยีของจีนเนี่ยนะคะ
เขาก็กล่าวว่าการพัฒนาวัคซีน
ควรที่จะมุ่งให้ความสำคัญกับการรับรองความปลอดภัย

แล้วก็ความสามารถในการที่จะเข้าถึงได้

จีนอนุมัติการทดลองทางคลินิก
ของวัคซีนชนิดเนื้อตายสี่รายการ
แล้วก็วัคซีนชนิดใช้อาดิโนไวรัส
เป็นตัวนำพาหนึ่งรายการ

แต่เพียงแต่ว่าดีที่สุดคือ
ถ้าสมมุติว่าตัวยาไม่ว่าจะเป็นยากิน

ถ้าทำออกมาให้แบบในเชิงที่สามารถใช้ได้
โดยที่ไม่ต้องแบบ อยู่ในมือแพทย์แบบว่าอย่างเดียว

มันก็จะแบบว่าสามารถที่จะไม่แพง

มันต้องใช้เฉพาะหมอเท่านั้นนึกออกป่ะ

ที่จะเป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ แต่พูดถึงพอนึกถึงพอจะสิ้นเดือนมิถุนาเลยก็ นี่ไง คุณช่อจันบอกว่ารอดูระบำไก่คุณหนุ่มนะคะ
ไปแล้วขอเลขมาฝากสมาชิกด้วยค่ะ

ใช่ไหมไม่คืออันนั้นเป็นสารเจ้าแม่ตะเคียนนะ
ที่ว่าตอนแรกเขาเอาเอาแมส

ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ประมาณสักสองอาทิตย์ที่
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเพิ่งอ่านข่าวไปคือเขาเอาออกกันนะ เขาเอา

เดียวกันใช่ไหม เออเขาเอาแมสออก แสดงว่าหมดแล้วเหรอ ไปได้แล้วแกไป เดี๋ยวจะไปเชียร์ เอาออกแล้วเพราะว่า ยังยังใส่ ใส่ถอะ
รอดูนะคะคุณหนุ่มพูดแล้วไม่คืนคำนะคะ

เดี๋ยวสิ้นมิถุนา
ที่ฮูออกมาประกาศว่าให้ใส่หน้ากาก

ไม่คือเขาบอกว่ามันมีแบบบางบางบางประเทศอย่างเงี้ยคือแบบ
เหมือนแบบกาดตกอะแล้วก็ไปถอด แมสออกแล้ว ก็ ว่าติด โอ้ บอ กว่าอย่า

ให้ใส่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์คนไม่สบายไม่ต้องใส่
ฉันจำได้นะพวกเราอ่านข่าวกันพวกเราอ่านข่าวกัน ใช่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วไง

มีผมเก็บไปหมดแล้วที่ที่บอกว่าเออเดี๋ยวจะไปด้วย

วันนี้ก็วันที่แปดเข้าไปแล้วคุณหนุ่ม
แปดแล้วเหรอ สิ้นเดือนมิถุนาใช่ไหมที่พูดไว้เนี่ย ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ค่ะสิ้นเดือน
มิถุนา กะกะกะกะกะกะกะ

ต่อให้ติดอะไรฉันก็จะไป

เสื้อผ้าจากศพเนี่ย

เพราะทำพิธีบังสุกุลมาเรียบร้อยแล้ว

จริงเขาบอกไม่ต้อง กลัว ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้หรอก
ไปดูเรื่องนี้นะฮะไปดูมีไหมมีภาพไหม
จะนี่เห็นไหมล่ะ

จากกรณีที่สาวไลฟ์ขายเสื้อผ้ามือสองของคนที่ตายไปแล้วนะฮะ
ดูฮะ สำหรับลูกค้า

มีใครรับไหม ถ้ามีใครรับ ซี เอฟ

คือเขาแบบมันกันแบบเพลงมันมัน

น้องจะชอบแต่งตัวแบบเปรี้ยวแซ่บเลย

มีสงสารฉันเถิดเมื่อวานนี้ฉันไลฟ์ทั้งวันฉันไลฟ์แหกปากแหกคอทั้งคืน

นางสาวกนิษฐาทองนาคนะฮะอายุสามสิบปีคุณผู้ชมครับ

เขาเอาเสื้อผ้ามือสองนะฮะแต่ว่าไม่ได้มือสองที่คนใช้นะ
เป็นมือสองที่เป็นของคนที่ตายไปแล้วเนี่ยแหละฮะ

เป็นรองเจ้าอาวาสวัดกุฏิพระเนี่ยนะฮะก็เปิดเผยบอกว่า
เสื้อผ้ามือสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของคนหรือว่าเป็นของคนเป็นหรือว่าของคนตายนะ
เมื่อบังสกุลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนซื้อไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์นะ
ส่วนคนเสียชีวิตเนี่ยก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
เพราะว่าได้บุญนะฮะได้กุศลไป
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและบางคนเนี่ยกลัวว่าเป็นของคนตายหรือเปล่า
ที่จริงไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าที่เป็นของคนตาย
คือต้องใส่ติดตัวไปตอนตายแล้วก็นำไปเผา
ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่ไปเนี่ยก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ก็กลายเป็นสินค้ามือสองไป คน ซื้อ คนไปใช้ก็ไม่ต้องกลัว อ๋อ เออก็ใช่ ไง
นี่ท่านว่าแบบนั้นนะทางด้านนางสาวกนิษฐาก็บอกว่า
วันนี้เนี่ยตนเองเอาเสื้อผ้าแปดตัวที่ได้มาใหม่เนี่ยนะฮะ
ก่อนจะเอาไปขายก็ต้องเอามาบังสกุลซะก่อน

เพื่อเพื่อสร้างความสบายใจกับผู้ซื้อนะครับ
แล้วก็เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับทางผู้ตายไป
ทั้งนี้อยากจะฝากบอกลูกค้าทุกคนสบายใจได้เลยนะ
เสื้อผ้าเหล่านี้ผ่านพิธีบังสกุลมาเรียบร้อยแล้ว

เสื้อผ้าเหล่านี้มีประโยชน์สามารถนำไปใช้งานต่อได้อีก

ก็จริงนะเขาคงไม่ห่วงหรอก

คนเข้าไปดูเยอะมาก นะคงไม่กล้า
มันก็แต่งสักขนาดนั้นนะมันก็สนุกจะตาย

เห็นไหมล่ะเออ มันก็เป็นการขายอีกแบบนึงนะ

ได้ตัวไม่กี่บาทแล้วแม่เนาะ

ของพี่เป็ดของใครต่อใครโอ้โหเป็นแบรนด์

บางทีเนี่ยคนเอาไปใส่เนี่ยโชคดีนะ

อย่างบางคนเนี่ยที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
สมมุติว่าคุณแม่ผมเสียชีวิตใช่ป่ะ
เขาก็บอกว่าให้ผมมาไปนอนทับที่
ผมก็จะไปนอนทับที่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะแบบเหมือนแบบมีโชคมีลาบอะไรอย่างนี้
เวลาไปนอนทับที่คนตายอะไรอย่างนี้เขาว่ากันอย่างนั้น

เตียงหรือคนเตียงไหนที่คนตายเคยนอนมาก่อน

โรคที่เป็นอยู่ก็จะหายก็มีนะที่เขาไปทำ

ฉันเอาหมอนที่แม่ฉันนอนเสียชีวิตมาหนุน

นี่ไงเดี๋ยวเธอเตรียมสิเอาของฉันไปขายได้

แล้วแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าไปแต่งหน้าแต่งตัวอะไรให้แม่พุ่มพวงกัน
คนถูกลอตเตอรี่กันบ่อย เดี๋ยวกลับมานะฮะ โอ้โหเยอะมาก ครีมอาบน้ำบีไนซ์ปกป้องผิวให้สะอาดมั่นใจแบบ double
เรื่องนี้เอาเข้าไปนะฮะ
ที่เว็บไซต์เซี่ยงไฮฮิล เซี่ยงไฮอีสฮิลอะไรล่ะ
อีสรายงานว่า ชายรายหนึ่งในเมืองเหวินโจวมณฑลเจอเจียงในประเทศจีน
ได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่น
หลังจากตื่นขึ้นมาแล้วพบว่ามีทารกแรกเกิดจากไหนไม่รู้
ห่อใส่ผ้าและถุงพลาสติกเอามาซุกไว้ที่เบาะหลังรถยนต์ของเขา
ที่เขาจอดข้ามคืนไว้ข้างถนน

โชคดีนะเนี่ย ตลอดคืนที่ ผ่านมาไม่ตายยังมี ลมหายใจอยู่ ตายแล้ว ไม่
ก็เลยประสานหน่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลใกล้เคียงให้รีบเข้ามาช่วยเหลือ
โดยทารกรายนี้เป็นเพศหญิงเพิ่งคลอดได้ไม่นานยังมีสายสดือติดอยู่ที่ตัวเด็ก
หลังจากแพทย์เช็คตรวจร่างกายของทารกก็พบว่าเด็กปกติสมบูรณ์
ไม่มีความบกพร่องทางร่างกายไม่มีโรคประจำตัวใด
ขณะนี้อยู่ในความดูแลของทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่

ก่อนจะติดตามจับกลุ่มแม่ของทารกรายนี้

นางก็สารภาพว่าเอาลูกมาทิ้งไว้ในรถคันนี้จริง
หลังจากคลอดมาเองในห้องน้ำสาธารณะในตอนกลางดึก
ส่วนสาเหตุก็กลัวว่าใครจะรู้ว่าท้องก่อนแต่ง
ตอนนี้เสียใจรับปากว่าจะรับลูกไปดูแลอย่างดี

แต่ง แสดงว่า รถเนี่ยไม่ได้ล็อก
เฮียเฮียจอดรถแล้วไม่ได้ล็อกรู้ตัวสีชมพูใช่ลูกเอ้ย แง้วแง้
เมื่อสัปดาห์ก่อนที่เนื้อแอนจี้ที่ที่ถูกฝังดินทั้งเป็นอะอินเดีย

แต่ว่าในปากในจมูกมีดิน
คือฝังไว้นิดเดียวไม่ลึกแต่คนนี้ทิ้งไว้ในรถก็คงแบบ ใจใจยังไม่
ใจไม่โหดพอจะฆ่า ก็ทิ้งแต่ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
จะเลี้ยงดูลูกให้ดีอายุยี่สิบโถ
ท้องนะลืมลืมป้องกัน
ไม่ทัน ยี่ฮะ แม่ไม่มีเลขเหรอ ไม่มีเลขหรอ เลขคนจีน

หรือเป็นภาษาแต่น่าจะมีตัวเลขเนาะ
ให้ตีกันเอาเองแล้วกัน

คุณ จิรภา บอกว่ารอเรียกเลยค่ะเนี่ย
เคยดูคุณหนุ่มใส่ชุดไก่ในดาวเรืองแล้วน่ารักค่ะ

ต้องไปด้วยกันอะเดี๋ยว ว่าแห่จากใน

ยังอายอีกเหรอ ไม่เขินไม่ได้อาย

ชวนคุณมดดำไปด้วยได้ไหมคะอยากเห็นระบำไก่คู่
หนุ่มกัญชัยเต้นระบำไก่
เชียร์เลยชอบมาก พิธีกรหนุ่มจิตใจงาม ไม่แล้วมันมีมีเขาเรียกว่ามันมีแบบแม่บทไหมคะระบำไก่อะ ก็ตอนตอนถ้ารอตามไก่ไง ซอยแสงแดงเหรออ๋อไม่ใช่ ไม่
สร้อยแสงแดงพระพายนั่นคือไก่ไก่แก้ว ไก่แก้ว
นั่นน่ะก็คือไก่ สอยแสงแดง ตีปีกเงี้ยสุดฤทธิ์เลยอะ

เอกเอก เอกเนี่ย ไปพี่ไปสลักจิตปาวลีพี่ไป สลักจิตปาวลี
เอามาพุ่มพวงดวงจันทร์มาครบกำหนดนะคะ
เป็นการรำลึกถึงยี่สิบแปดปีนะคะ
เขาก็จะมีการทำพิธีกันเลยทีเดียว
เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายน
พุ่มพวงตาแบบว่าเปิงมากเลยนะ

ผู้สื่อข่าวจังหวัดสุพรรณบุรีก็รายงานความคืบหน้านะคะ

เนื่องจากใกล้วันรำลึกถึงการจากไปของพุ่มพวงดวงจันทร์

ทางพระอธิการประสงค์คุณากโรเจ้าอาวาสวัดทับกระดานนะคะ
แล้วก็คณะกรรมการวัดทัพกระดานนี่แหละ
มีมติที่จะ ให้มีเพียงการทำบุญอุทิศส่วนกุศล

จริงเขานามสกุลอะไรอะ
ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์ใช่ไหม

เขาชื่อพึ่งนะ

ดวงฉันตกใจเลยนะ ใช่ ดวงจันทร์

แล้วก็งดการแสดงมหากรรมคอนเสิร์ตแน่นอนนะ
เพราะช่วงนี้มันไม่ได้ อ๋อมีไม่ได้

ส่วนบริเวณหุ่นของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นี้
ที่สารากลางน้ำโอ่งสลักจิตดวงจันทร์

ได้นำทีมงานช่างมาแต่งตัว
แต่งหน้านะคะให้กับหุ่น
แล้วก็พร้อมกับเอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาใส่

รวมทั้งปรับแต่งสถานที่เนี่ยนะคะ
ในบริเวณนั้นให้เกิดความสวยงามขึ้น
แล้วก็ยังมีปาวลีพรพิมล
จอมขวัญกรยาเล้งสรรยกัน

ใช้เพลงของพุ่มพวงร้องกันหมดเลยใช่ไหม

ตนเนี่ยมาร่วมงานของพี่สาวเนี่ยทุกปีกันเลยทีเดียว

โฮลี่ฮัวเขาไปแต่งเนอะ

ก็มาร่วมงานพี่สาวทุกปี

แม้ว่าเวลามันจะผ่านไป ยี่สิบแปด ปี

สองห้าศูนย์สี่ ก็เกือบหกสิบ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า สองห้าศูนย์สี่แล้วตอน

ความศรัทธาในตัวของพุ่มพวง
ซึ่งก็แบบว่าพี่สาวของเธอเนี่ยนะคะ

นะเป็นชุดแบบว่าแขกอินเดียค่ะ
เพราะว่าเป็นชุดที่พี่พึ่งเนี่ยชอบมาก

อันนั้นคือพี่ไข่เป็นคน เมื่อก่อน นะคะอ๋อเหรอ ตามาก
นักร้องลูกทุ่งคนแรกนะคะพุ่มพวงเนี่ยตัดเสื้อผ้าพี่ไข่หมดค่ะ

พึงจิตหารรำพึงจิตหาร รำพึงจิต
แต่ว่าในนี้ในสคริปต์ที่เขาเขียนมาให้พี่ม้าเมื่อกี้
เขาเขียนว่าพุ่มพวงอะไรนะ
ดวง ดวงดวงใจชน ชนเออ
อันนั้นนามสกุลสามีอะไรนะคะ คุณอะไรนะคะ
ดวงใจชนอันนี้ที่เขียนมาจริง
จันทร์จริงๆนามสกุลจิตหาร
เรื่องอะไรวะ
เรื่องเด็กชายรันทศอะไร ไหนไม่เห็นจะมีเลยในนี้
ไม่มีไม่มี อะไรทับอยู่น่ะสองแผ่นนั่น

นี่เด็กชายรันทศพ่อแม่ยายเสียชีวิตหมด
ไร้คนดูแลอาศัยอยู่ในวัดพระนั้นช่วยเลี้ยงดูนะฮะ ครับ
พระครูพิสารวันนี้ผมอ่านเกี่ยวกับเรื่องวัดทั้งนั้นเลยนะ

จะได้เข้าวัดไงฮะ

คุณมาเอ่ยว่าเออจะได้เข้าวัดไม่ใช่ต้อง

เผื่อราหูหรือสิ่งที่ไม่ดีที่กำลังกุมชีวิตเราอยู่เนี่ยจะได้ไปเร็ว

วันนี้ครับพระครูพิสารอัฐกิจนะฮะ
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุไฮสร้อยที่จังหวัดแพร่นะฮะ
เดินทางไปยังที่พักสงฆ์แม่จอก
หลังทราบข่าวนะครับว่าที่สำนักสงฆ์ได้อุปการะเด็กชายคนหนึ่ง

พ่อแม่นั้นเสียชีวิตไปหมดแล้ว
มีแต่พี่สาวที่ได้แยกย้ายกันไปมีครอบครัว
เมื่อพระครูพิสารอัฐกิจเนี่ยไปถึงนะฮะก็มีพระประหลัดวราวุฒินะครับ
ท่านเป็นเจ้าสำนักที่พักสงฆ์แม่จอกเนี่ยให้การต้อนรับ
นำตัวเด็กชายพัศกรจันมาครับอายุสิบปี
เป็นนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านศพปาก
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่
เขตสองนะฮะไปพบกับทางพระครูพิสารเนี่ยแหละครับ
ซึ่งท่านเองก็มอบเสื้อกางเกงชุดนักเรียนจำนวนสองชุด
พร้อมกับรองเท้าจำนวนหนึ่งคู่สมุดจำนวนสามโหล
พร้อมอุปกรณ์การเรียนแล้วก็เสื้อผ้าชุดใส่สำรองให้
พระประหลัดวราวุฒินะฮะเจ้าสำนักที่พักสงฆ์แม่จอกเนี่ยก็เปิด
เผยนะครับว่าเด็กชายพัศกรตอนนี้พ่อแม่ยายเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ
ทางสำนักสงฆ์แม่จอกนั้นเห็นว่าไม่มีใครดูแลครับ
มาอาศัยอยู่ที่วัดแล้วก็ช่วยเลี้ยงดู
พร้อมกับให้ทำงานที่วัดไว้ด้วยนะฮะให้ศึกษาพระธรรมไปด้วย
เนี่ยครับน้องคนนี้นะฮะด้านพระครูพิสารก็กล่าวนะครับว่า
อาตมาเนี่ยเห็นว่าชีวิตเด็กชายพัศกรน่าสงสารขาดที่พึ่งจึงต้องช่วย
เป็นธุระจัดซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียน
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระนะครับให้กับทางเจ้าอาวาส
ญาติโยมท่านใดที่ใจบุญมีจิตกุศลมีความเมตตาอนุเคราะห์ช่วยเหลือ
สนับสนุนอุปถัมภ์ก็สามารถช่วยผ่านทางอัตมาภาพได้นะ
หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ บอกได้ใช่ไหม ได้
ตอบได้นะฮะศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สอง เก้า เก้า เก้า หนึ่ง นี่นะครับ ขึ้นให้แล้วค่ะ นี่ไง
หรือจะไปติดต่ออุปการะเด็กโดยตรงได้เลยนะครับ
ที่สำนักสงฆ์แม่จอกหรือที่พระประหลัดวราวุฒินะฮะ

อยู่ที่ไหนนะจังหวัดอะไรนะ แพร่ ศูนย์หกห้า ศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้าหนึ่งเก้า ศูนย์หกห้าศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้าหนึ่งเก้า คือ
เนี่ยครับอยู่ตัวคนเดียว ก็อยู่กับ พระครูเลย
แล้วถ้าเราจะช่วยทุนการศึกษา ก็ได้
พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว สิบขวบ เสื้อผ้าอาหารจะได้ไม่ต้องวัดหมด
นี่แหละฮะก็เจ้าอาวาสก็เอามาเลี้ยงดู
กับวันนี้อีกเคสหนึ่งที่เป็นน้องคนหนึ่งที่พาแม่ที่ตาบอดไปกินก๋วยเตี๋ยวนะแม่ อันนั้นก็น่าสงสาร นะครับ
ช่วงหน้าไม่เคยเห็นชมพู่ร้องไห้นะ

นางบ่อยสัมภาษณ์ไปร้องไปนางบ่อย

ร้องไห้กลางรายการลีเดียแมททิว
นี่พอกดน็อกขึ้นเลยยังไม่ทัน
ค่ะก็เมื่อวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนะฮะ
ทางรายการสามแซ่บเขาก็ได้อัด
มีเทปของ
ลิเดียกับแมททิวมาออกในรายการ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่
ได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามนะฮะ
หลังจากที่เขาได้แบบว่าติดเชื้อโควิดกันทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็มาเปิดใจในรายการ

ตอนเริ่มเลยนะตอนเริ่มที่ติดเชื้อนะคะ
จนถึงในช่วงที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
คุณรู้ไหมตอนแรกเขาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเดียวกันนะ
คือคนสามีเนี่ยเขาเข้าไปก่อน
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยอีกสองวันสามวันเนี่ย
ลิเดียเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองก็ติด
แต่ว่าก็ต้องไปอีกที่หนึ่ง

แล้วช่วงที่ต่างคนต่างอยู่คนละโรงพยาบาลเนี่ย

แต่งงานของเขาพอดีห้าปี
แล้วก็ครบรอบลูกเขาได้กี่

อีกตัวน้อยนั่นน่ะด้วยนะคะ

คือรันทศกันอยู่ในนั้นเลยทีเดียวนะฮะ
ทำเอานี่เวลาเล่าไป
แม่ลูกสาวฉันก็อินตาม

พอมันพูดถึงเรื่องลูกเนี่ยนะ
แม่ชมพู่ก็น้ำตาแตกเลย

คืออันนี้มันเป็นคำถามบีบหัวใจที่คนเป็นแม่เขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ก็แน่นอนแล้วว่าถึงแม้ว่าเดียจะพยายามทำให้ลูกสนุกสนาน

แต่สุดท้ายอะคุณบอกลูกยังไง
ว่าอ้าวทำไมหม่ามี้ไม่กลับมาสักที

แล้วก็ ลูกก็ต้องถามว่าเอาแล้วพ่อแม่อยู่ไหนอืม

เดียบอกหมอว่าบอกลูกว่าไปเล่นกับหมอ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาต้องจากลูกไปนะ
แล้วเขาก็แต่งตัวเป็นแบบปิดมิดชิดเลยนะ
ก็บอกเนี่ยจะไปเป็นแบบว่า

ให้ลูกแบบว่าเพราะว่าน้ำตาเนี่ยมันหยดเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยเขาจะกลั้นไม่ให้ร้องเลย

คือเขาลิเดียเขาบอกว่าเขาเขายอมรับได้นะ
ช่วงที่เขาต้องแบบว่าทนทุกข์ทรมานลงไปที่ปอด
แล้วแบบกินอะไรก็ไม่ได้อาเจียนท้องเสียแบบว่าโอ้โห
เป็นแบบหนักหนักอย่างเงี้ยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
เขาว่าทนได้หมดทุกอย่างเขานะทำใจได้หมด
แต่พอมันนึกถึงลูกปั๊บนะพังเลยแบบไม่มีสติเลย
ไม่มีสติแล้วยังไงรู้ไหม ตัวสั่นอะ
แล้วแบบว่าคือแบบตัวสั่นแล้วอย่างนี้แล้วต้องเรียกหมอมาบอกว่า
หมอคะมันลงปอดแล้วมันลงปอดแล้ว อย่างนี้เลยนะ
อาการทางกายด้วย เออมันไปหมดเลย
ทั้งจิตทั้งกายแบบแบบไม่เหลือเลยช่วงนั้นน่ะ
นางแม่ชมพู่ดูไปก็ร้องแล้วยิ่งแบบช่วงที่เขากลับมาบ้านนะ
พอลูกมันเห็นนะแค่ล้อรถวิ่งเข้ามามันก็จำได้นะ
ตัวผู้ชายมันวิ่งเข้าไปหา สุดฤทธิ์ ใช่ใช่ใช่เห็น
สัมภาษณ์ไปก็เราก็แบบเอออึดอัดไปแต่ก็ผ่านมาได้นะ
งั้นก็มาที่กลับมาที่ชมพู่เนี่ยวิ่งมาหาพ่อกับแม่
ชมพู่ก็แม่ของสายฟ้ากับพายุแล้วก็พ่อน็อตนะคะพ่อน็อตวิสรุต
เห็นภาพน่ารักทั้งคู่อยู่ตลอดล่าสุดค่ะ
พายุถูกนำไปตัดต่อในแอปพลิเคชันที่ฮิตมากตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปดูนะ
หนูน้อยกลายเป็นสาว เป็นสาวน้อย
ก็มีคำถามว่า ใครเป็นคนถาม
อีพวกอีพวกป้าป้าพายุว่าเปล่าพายุน่ารักหรือเปล่า
นี่ถามว่าสายฟ้าน่ารักมาก ไม่สายฟ้า
อันนี้คือเฟส อันนี้พายุ

ม้าม้ามันเติม เรียนไงแม่ เนี่ยอะไร

มากเลย เออเนอะ มันไม่ทำให้สายฟ้ามั้งอะ
ไอ้นั่นไงล่ะสายฟ้า
สายฟ้าสายฟ้าก็มีลูก

แต่สายฟ้าหน้าเหมือนพี่ชมมากนะลูก เออใช่

ยิ่งตอนช่วงไอ้ชมมันแบบว่าเมออย่างนี้นะ

ทำลูกตัวเองอย่างนี้ระวังนี่นะ

น่าจะพวกทีมงาน

ชุดอะไรชุดว่ายน้ำเหรอ?

นั่นเลย
โอ้โห เสื้อน้ำชาสวยอะ

นี่ นี่สิตาง สิตางใส่ชุดนี้ไปไหนก่อน

ร้องโอ๊ยนะบอกนางยอมแพ้บอกแม่แซ่บมาก

มีก็ว่างั้น ไม่ปวดหัวหรือว่าสะบัดขนาดนี้ สะบัดเหนื่อยไหมพี่อย่างเงี้ยนะ ปวดสิ
แต่ว่าสีตางเขาสะบัดอย่างนี้จนเขาชินเลย แม่สีตางเนี่ย ใช่ ตั้งนานแล้วนะ แล้วที่สำคัญที่สุด
อีทอีทเหรอ เออ ฮะ ยืนถ่างขนาดนั้นเอาไว้ไว้ตรงไหนวะ อ้าวก็ต้องมีสิ เอาแม่แก้วแม่แก้วมา อ้าวแม่แก้วเหรอคะแม่แก้วอยู่ไหนอะคะ มี มีคนเขาเข้าไปในใน ไอ จี เหรอใน ไอ จี ของแม่แก้ว

แก้วจังแก้วจัง เออใช้ธรรมะเข้าสู้เลยทีเดียวพอคนเข้ามาในนี้นะแม่แก้วเลยต้องใช้ธรรมะเข้าสู้ ไม่รู้
เกิดอะไรกันขึ้นนะคะแม่แก้วก็สุดารัฐคุณแม่ของณเดชน์

โดยมีเนื้อหาใจความว่าคนมาด่าแม่ในพื้นที่ส่วนตัวด้วยถ้อยคำใด
ขอให้ทุกท่านโปรดระวางให้ข้ามไป
ให้ละแล้วก็วางให้ข้ามไป
เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนเขา มีแต่เราเปลี่ยนเรา
ให้เราเจริญแต่สุข เราจงอย่าทุกข์กับทุกสิ่ง
เพียงเราอยู่กับความจริงเพราะว่าทุกสิ่งจริง
ที่เราไม่ใช่เขาเริ่มเริ่มเริ่มกูไม่เข้าใจแล้ว
เราจึงทำเราจึงทำเราให้เจริญแต่สุขด้วย
ฮีริโอตัปปะเริ่มเริ่มไม่เข้าใจแล้ว
แฮชแท็ก จงละ แฮชแท็กจงละนะฮะ
เมื่อตาเราเห็นรูปไม่ดี
แฮชแท็กจงละเมื่อหูเราได้ยินไม่
เสมือนดั่งสีขาวถึงจะขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องชั้นใด
ก็จะยังมีจุดสีดำแฟ้งไว้ให้เราเห็นอยู่เสมอ
โดยฉะนั้นมองข้ามไปสบายใจที่สุด
เพราะว่าความ สุขทุก คน ย่อมแสดงหา ย่อมแสวงหา นี่ไง นี่ไงจุด จุดจุด
แต่เราย่อมหาต่างกันขอบคุณ

งานนี้แฟน คลับ ได้เข้ามาคอมใจเย็น คุณแม่

คนที่พยายามจะเข้าถึงธรรมะ
แล้วก็พยายามที่จะใช้ ภาษาในธรรมมาเขียนเนี่ยนะ
เรียนว่านะคุณแปลให้มันเป็นแบบว่า ธรรมดาอย่างเงี้ยจะดีกว่า
เพราะเดี๋ยวนี้พระท่านก็เทศอะไรที่
แบบว่าไม่แบบซับซ้อนฟังยาก
หนุ่มว่าจริงแม่แก้วเขาคงจะพิมพ์มาโอเคแล้วล่ะ
แต่ว่าพอพี่ม้าอ่านจากที่เขาพิมพ์มาในข่าว

เขาวักมาถูกแล้วแต่พอพี่ไปอ่านติดในนั้น
ไม่นะฉันก็วักของฉันได้นะ

แต่ในนู้นในนู้นก็จะอ่านเคลียร์กว่า
เมื่อตาเราเห็นรูปไม่ดี
ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าถ้าโต้ตอบกันใช่ไหม

เข้าไปในป่าในดงนะที่ไปทำแทงน้ำให้กับคนแบบ

ใช่เขารู้ได้ไงว่าแต่ละที่มีได้แบบมีอะไรที่มันลึกลำบากมาก
ไปปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวจริงจังเลยนะแม่

รู้สิอย่างนี้พอเวลาเราไปในทางธรรมเนี่ยนะ

พักสักครู่นึงเดี๋ยวช่วงหน้า ก็ทำเหมือนกัน

นิงปณิตาจัดท่ายากโชว์บิดเอวเก้าสิบองศา

เดี๋ยวรออีซูซูเขาแป๊บนึง

นี่นี่ โชว์ไว้ก่อน

นางท่านางเหมือนผีสามบาทอะ
นี่บ้าใจร้ายบ้านี่ไม่ใช่ง่ายนะ

พร้อมกับข้อความว่าได้รับการตรวจสอบแล้วปวดหลังท่านี้ work เลยค่ะ

วันในเรื่องดาวเรืองเล่นเป็นไอ้วัน ตอนนั้นก็ลำระบำไก่เหมือนกัน ใครเป็นประหลัดจิน เอ่อจอนนี่